พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
ทอคทูลดาว
ทะลุดาว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการทอล์กทะลุดาวกับเราสามคนค่ะ

ขอขอกระแดะสักนิดนึงเหมือนผมยาวมาก

ไม่ได้ผอมมากเลยก็ปกติเลย

มีวิธีค่ะซื้อทีวีเล็กๆไว้ที่บ้านจะเห็นเราตัวเล็กทันที
อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะเราก็คุยกันน่ารัก
น่ารักเนื่องจากว่าอาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งหนึ่ง
แขกรับเชิญหรือดาวของเราในค่ำคืนนี้

ถ้าจะบอกว่าล่าสุดล่าสุดได้รับรางวัลลูกทุ่งชายยอดนิยมในงานดาวเมฆลาปีห้าเก้าด้วย
ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเขาก็เป็นนักร้องที่พวกเรารู้จักกันดี
คือลูกหลานพวกเราเราเห็นกันบ่อย
แต่พักนึงเราก็เห็นเขาเปลี่ยนไป
อาจจะเป็นเล่นละครละครแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
แต่อยู่ๆกลับมาวันนี้แจ็คธนพลอาสยามค่ะ
ลาก่

หน้านี้ก็นอนหัวแบนอยู่บ้าง
นอนหัวแบน ทำอะไร ทำอะไร

ปีมั้ง เจ็ดแปดปีอยู่ดีมาออกเพลงจดหมายลาจิ๋มเนี่ย

เราหายไปนานเด็กก็ไม่ลืม ไม่รู้จัก ลืม
ก็ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่าสำหรับทอล์กทะลุทะลวงให้ถึงดวงดาว

ในช่วงหน้ากับทอล์กทะลุดาวสักครู่ค่ะ
ดวงนี้เป็นดวงที่น่าสงสารที่สุด
ทั้งน่าสงสารทั้งน่าศึกษา
เขาจะมีเพื่อนรุ่นแม่
ส่วนมากที่คบมาก็จะจะแก่

ผมนี่จะไม่มีโอกาสเจอเด็กเลย
คือเป็นคนฉลาดในความกันล่อนเหมือนศรีถนนชัย
ดวงชะตานี้ดีมากนะถ้าเกิดไปเป็นอย่างหนึ่งนะ

ยาวเลยแล้วจะจะขลังมาก
คือดวงร้อยคนคนที่จะตายโหง

คนที่เครื่องบินตกคือดวงลักษณะแบบนี้